ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพาไปเขาเรียกว่าวอร์มขากันไกล
ไปขยับขากันไกลกันนิดนึงนะกับช่วงของตลอดข่าวขำ
วันนี้จะพาไปดูการเดินพาเรทกีฬาสีของน้องนักเรียนนะคะ
โรงเรียนนี้เนี่ยเขาเดินกันจัดแน่นจัดเต็มมาก
ขนาดไหนก็ทนได้ไปดูกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำๆวันนี้ไปดูความน่ารักของขบวนพาเหรดกีฬาสีของน้องๆโรงเรียนสตรีอ่างทอง
งานนี้ความอลังการมาเต็มความตั้งใจมาตึม
เปิดขบวนพาเรทมาด้วยความสวยงามตระกาลตา
จัดว่าเต็มกันทุกสีเลยล่ะครับเดินแบบเด็ดกันทุกท่วงท่า
แม้ว่าจะอากาศร้อนแค่ไหนแต่ก็มีพี่เลี้ยงมาคอยดูแลแบบนี้นี่แหละครับ You are so beautiful.
มีแรงแล้วก็เดินเฉิดฉายต่อกัน
เท้าทำแผลดูแลดีแบบนี้เนี่ย

ครับ เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักแป๊บก็หายไป
แต่ถ้าใครไม่ไหวจริง

พูดเล่นเขายังมีอีกวิธีหนึ่งแบบนี้ครับ
เจ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
เจ็บนี้ไม่เหนื่อย
ส่วนบรรดาเหล่าพี่เลี้ยงในขบวน
ก็ดูแลกันดีสุดแบบนี้ล่ะครับ
ในส่วนของชุดแฟนซีก็ดีไม่แพ้กัน
อย่างสีนี้เน้นชุดรีไซเคิล
ที่ดีไซน์สวยล้ำไม่เหมือนใคร
เพราะนอกจากจะสวยเก๋แล้ว

เดินไปไหนพื้นก็คงสะอาดด้วยล่ะครับ

ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนจะเจ็บเท้าแค่ไหน
แต่เขาก็จัดเต็มกันทุกคน
แถมในขบวนยังเต็มไปด้วยไอเดียดีในการสร้างสรรค์แบบนี้
งานกีฬาสีครั้งนี้เรียกว่าลาลาลาลาแลม

ที่ถือป้ายด้านหลังเนี่ยเขียนว่าพระสุทนมโนรา แต่ข้างหน้านี่นางยักษ์เหรอคะ
คนละเรื่องเหรอเดินทีดังตึมตึมตึมตึ มแหม เป็นคนก้าวร้าว
คือทำไมเป็นคนก้าวร้าวอย่างนั้นล่ะ ก้าวแล้วพื้นร้าวไปหมดเลย หยอกหยอก โอ้ย แซวเล่
น่ารักน้องเขามีความมุ่งมั่นมีความพยายามนะเวลาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้
เต็มที่เลยอะไรก็ยอมได้ทนได้หมดเจ็บหน่อยนิดๆหน่อยๆเอาไหวครับ

กีฬาสีของแต่ละโรงเรียนมันเป็นเวลาที่ทุกคนเขาอยากจะทำกิจกรรมอย่าง
แต่งเป็นอะไรสนุกสนาน ผมนี่ไม่เคยพลาดเลย
คุณไปร่วมทุกครั้งเลย โอ้โหผมไปเกาะอยู่ริมรั้ว

เนี่ยก็โรงเรียนสตรีล้วนเขาไม่ให้ผู้ชายเข้าไง
เราโรงเรียนโรงเรียนล้วนโรงเรียนชายล้วน
เวลาโรงเรียนสตรีล้วนเนี่ยเขามีกีฬาสีแล้วเข้าไม่ได้
แล้วก็ไปเกาะอยู่ตรงริมรั้วเพื่อให้กำลังใจเขา
เอาแล้วเขาอยากได้กำลังใจจากคุณไหมคุณถามหรือยัง

เวลาเชียร์ นี่คุณทำยังไงทำคุณ มีส่งส่ง ส่งเสียงแล้ว ทำยังไงไหม ดีใจด้วยเลย เออคุณคุณเชียร์คุณทำไงเวลาเขาเดิน พาเหรด ไม่บอกดีกว่า

ดีแล้วแหละที่ผ่านช่วงชีวิตนั้นมาได้นะ